ดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยกันหน่อยครับทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะ
คือความเคลื่อนไหวของแต่ละภาคการเมืองเนี่ยจะมีอย่างนี้ไปทุกวันแน่

ซึ่งไทม์ไลน์ที่แน่ชัดในขณะนี้คือเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
เมื่อวานนี้มันมีดราม่าระหว่าง
คุณพิธาริมเจริญรัฐ หัวหน้าพัก

คุณธนทรนี่เป็นผู้นำของเป็นประธานคณะก้าวหน้า ค่ะ

จากภาคอนาคตใหม่ถูกยุบไปเขาก็มีคณะก้าวหน้าขึ้นมา
ผู้บริหารพักอะไรที่ถูกตัดตกตัดสิทธิ์อะไรพวกนี้นะ
สุดท้ายเขาก็เคลียร์ใจกันได้นะฮะเป็นภาพ

มีการร้องเพลงกันบอกเป็นการสังสรรค์ครบสามปี
ที่ถูกยุบพักของพักอนาคตใหม่นะครับ
ลงโซเชียลด้วยภาพคุณธนทรที่มานะฮะ
สสของพรรคก้าวไกลโพสต์ภาพนี้บอกพ่อมาหยุดดราม่า

วันนี้เราก็เลยถามไปยังคุณธนทรนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อคืนนี้เนี่ยจนทั้งสองฝ่ายเขาสามารถที่จะ

คุณธนทรบอกว่างานเลี้ยงเมื่อคืนงานสังสรรค์ครบสามปียุบพักอนาคตใหม่
ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อคุณพิธากับคุณปียบุตรมาเคลียร์ใจอะไรกันนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพักก้าวไกลคณะก้าวหน้าอะไรทั้งสิ้น
ก่อนจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์ทั้งสองคนเข้าไปคุยเปิดอกกันมาก่อนแล้ว
หลังจากมีวิวาทะผ่านโซเชียล
ขณะเดียวกันปัญหาที่เห็นไม่ตรงกันเนี่ยแล้วมันมีการวิวาทะกัน
ต่างฝ่ายต่างก็มีวุฒิภาวะและมีความเป็นผู้ใหญ่พอ
จึงถอยกันคนละก้าว นี่แล้วก็ขอโทษกันเรียบร้อยบรรยากาศในงานก็เลยออกมาด้วยดี
เมื่อคืนตัวคุณธนทรบอกผมเองผมก็ร้องเพลงประจำกลุ่มไป
เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนรักสามัคคีกัน
เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ผมคิดว่าทั้งสองท่านก็คือทางอาจารย์ปิยบุตรนะครับก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ติติงกับคุณพิธา
แล้วคุณพิธาก็มีคำวิจารณ์ติติงกับการทำงานของอาจารย์ปียบุตร
แต่ว่าทั้งที่ผ่านมาทั้งสองคนไม่มีโอกาสคุยกัน
คือมันต่างคนต่างทำงานคุณพิธาเขาก็อยู่พักเนาะ
อาจารย์ปียบุตรเขาก็เขียน เขียนอ่านผลิตหนังสงหนังสือของแกนะครับ
ทำให้เมื่อทั้งสองคนไม่มีเวลาคุยกันนะครับไม่ได้พบปะกัน
มันจึงเกิดช่องว่างทางความคิด
เมื่อทั้งสองคนได้มีโอกาสมาพบปะนั่งเปิดอกพูดคุยกัน
ความเห็นที่ไม่ตรงกันตรงนี้ก็ได้รับการสมานนะครับทั้งสองฝั่ง
มากมีพุทธิวาภะมากพอที่จะขอโทษกันและกัน
ส่วนคุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ บอกว่าสาเหตุหลักที่มีวิวาทะทางโซเชียล
หวังเรียกเรตติ้งทางการเมืองอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ลองฟังนะฮะ
ใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นตัวเชื่อม
ที่อยากจะเห็นความเป็นปึกแผ่นของพรรคก้าวไกลกลับคืนมา
ก็ทำให้เราทั้งสองคนได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในที่สุด
บางครั้งเนี่ยพอมันมีความไม่เข้าใจกันแล้วก็โอกาสในการพูดคุยกันน้อย
แล้วก็มีการสื่อสารผ่านมาทางโซเชียล
ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้อีกว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก
เท่าที่คุยกันก็คือบอกว่าเรื่องการวิภาควิจารณ์เรื่องการถกเถียงเป็นเรื่องธรรมดา
ตัวตัวผมเองก็ได้รับการวิจารณ์มาตลอดสามปีเป็นบุคคลสาธารณะมันเป็นไปไม่ได้
เหมือนกับคุณพิธาบอกว่าก็เป็นการถกเถียงกันในเรื่องส่วนตัว

หลังจากมีผู้สันทัศน์กรณีทางการเมืองบางคนก็วิเคราะห์ไปถึงเรื่องความสัมพันธ์

แต่คุณพิธาเขาบอกเขาถกเถียงกันเรื่องส่วนตัว

วันนี้มีการประชุมของพักการเมืองพักใหญ่พักเก่าแก่คือพักประชาธิปัตย์นะฮะ

เกี่ยวกับเรื่องการส่งแคนดิเดตนายกแล้วก็ส่งสอสอลงเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักเป็นประธานการประชุม

คุณจุลินนี่เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวจะไปเชิญอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์สามท่านเนี่ย
มาร่วมลงสมัครสอสอบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์

คือคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัศน์และคุณอภิษฎเวชาชีวะ

นี่บรรยากาศก่อนเข้าที่ประชุมก็คึกคักหน่อย
คือถ้ามีสามคนนี้ก็คือย้อนกลับไปยุคประชาธิปัตย์แบบที่คนคุ้นตาคุ้นเคยกันเลยนะ
คุณจุลินเชื่อว่าทั้งสามท่านจะสามารถช่วยพรรคได้แน่นอนในการหาเสียง เลือกตั้ง อืม

บรรยากาศตอนมาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีคนมาให้กำลังใจนะฮะที่โรงแรมมิลเคิลแกรนนะครับ
กลุ่มผู้สนับสนุนก็ชูป้ายตะโกนให้กำลังใจ
บอกจะเลือกคุณจุลินเนี่ยให้เป็นนายกให้ได้
คุณจุลินก็เข้าไปในที่ประชุมนะครับแล้วก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ถึงเรื่องกำหนดวันเลือกตั้งสอสอคาดว่าจะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะไปเชิญอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ทั้งสามท่าน
มาร่วมลงสมัครสอสอบัญชีรายชื่อด้วยตัวเอง
ทีนี้เรื่องแคนดิเดตนายกเนี่ยมันมีประเด็นขึ้นมา
คุณสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เสนอว่าอยากจะให้พรรคประชาธิปัตย์เสนอแคนดิเดตนายก สามคนไปเลย

หนึ่งในนั้นเนี่ยอยากจะให้เสนอชื่อคุณอภิษฎเวชาชีวะ
เป็นแคนดิเดตนายกของพักประชาธิปัตย์ด้วย
คนแรกก็คือคุณจุลินใช่ไหมหัวหน้าพัก

คนที่สองคุณอภิษฎคุณสาธิตเสนอเลย
คนที่สามก็ว่ากันไปอาจจะเป็นคุณชวนหรือใครก็แล้วแต่
คุณจุรินบอกว่าทุกอย่างมันต้องทำตามมติภักดิ์
พักประชาธิปัตย์มีมติไปแล้วว่า
จะเสนอชื่อหัวหน้าพักเพียงคนเดียวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นี่นะฮะซึ่งในปีหกสองก็เสนอชื่อคุณอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพักในตอนนั้นคนเดียวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกคนเดียว
คือคุณจุรินหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ขณะเดียวกันนะครับเราก็ไปถามเรื่องนี้กับคุณอภิษฎนะฮะ
วันนี้มาร่วมประชุมด้วยนะครับคุณอภิษฎเวชาชีวะ
คุณอภิษฎบอกว่ายังไม่ได้คุยกับคุณจุรินนะ
ว่าจะให้มาให้มาช่วยงานหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ส่วนตัวพร้อมช่วยงานพักอยู่แล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วจะลงสมัครสอสออีกหรือไม่
คุณอภิษฎบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความอยากหรือไม่อยาก
นักข่าวถามว่าอยากจะลงสมัครสอสออีกหรือไม่
เพราะว่าหัวหน้าพักประชาธิบัติเขาจะไปเชิญลงสมัครด้วย
คุณอภิษฎบอกไม่ใช่เรื่องความอยากหรือไม่อยาก
เพราะมีอาชีพนักการเมืองมาตั้งแต่ต้น
ทำงานสภามาแบบจริงจังรักและชอบงานนี้อยู่แล้ว
แต่คราวที่แล้วที่ลาออกจากการเป็นสอสอไป

เพราะต้องรักษาคำพูดแสดงความรับผิดชอบ

ถ้ายังจำได้ย้อนไปเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์

ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้
แล้วพักประชาธิปัตย์ต้องไปเข้าร่วม
จัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
คุณอภิษฎบอกตอนหาเสียงผมก็พูดตลอด

หัวหน้าคณะคอสชเป็น นายก อืม

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก

ก็ผมต้องฟังท่านหัวหน้าก่อนนะครับ
ว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรนะครับ แล้วก็ คาดหวังอะไรนะครับ จากการที่จะให้ผมไปลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรต่างๆผมก็ทำ
อาชีพนักการเมืองมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ ทำงานสภาแบบจริงจังแล้วก็ชอบงานสภา
ครั้งที่แล้วต้องลาออกมาก็เพื่อรักษาคำพูด
อะแบบนี้ก็เริ่มที่จะเห็น
ลางๆและแคนดิเดตของแต่ละพรรค

มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเลือกตั้งปีหกหกครั้งนี้
คุณผู้ชมจะลงคะแนนเสียงให้กับพักไหน
คุณจะเลือกใครเป็นนายก
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ไทยรัฐโพลเราเคยทำไปแล้วเนาะว่า

เพราะว่าเราจะอยากสำรวจคะแนนนิยมของคนไทย

เปลี่ยนไปในช่วงเวลาต่างนะคะ
อยากที่จะถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่า

เราจะเริ่มสำรวจความคิดเห็นตั้งแต่วันนี้นะคะ

ไปจนถึงเจ็ดมีนาคมค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่นี่เลย
เดียวตอบคำถามสั้นไม่นาน
แล้วเราจะสรุปผลสำรวจแล้วก็เผยแพร่ภายในวันที่เก้ามีนาคมนะคะ
ไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่สอง
คุณจะเลือกใคร